ต่อไปค่ะยังมีอะไรอีกจากงูแล้วเป็นจราเข้ไหม จราเข้หลุดนะ
เรื่องราวของจราเข้เป็นยังไงฮะ สุพรรณบุรีไปดูกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาแตกตื่นเลยค่ะไปเจอจราเข้ยาวเกือบสองเมตรเนี่ยโอ้
ขึ้นมาอาบแดดนะคะ กู้ภัยก็ไล่ล่าเร่งสูบน้ำออกจากบ่อจนแห้งทีเดียวนะคะ ครับค่ะ
แล้วก็ใช้ไฟฟ้าไปช็อตสุดท้ายก็จับตัวไว้ได้
เจอตัวค่ะตอนช่วงสายนั่นแหละของเมื่อวานนี้
ภาพที่เห็นนี้หน่วยกู้ภัยจากนารายก็รับแจ้งจากชาวบ้านที่บ้านดอน
ที่อำเภออูทองสุพรรณบุรี
โอ้จราเข้เนี่ยยาวสองเมตรอะค่ะนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไปลอยคออยู่ในบ่อน้ำที่ตำบลบ้านดอ
ไปตรวจสอบหน่อยมาจับกันหน่อยชาวบ้านเขาหวาดกลัว
ทีนี้พอไปเห็นเนี่ยนะคะเจ้าจระเข้เขาตกใจอะ
คนมามุงดูกันเต็มมุดน้ำลงไปเลยค่ะ

ผู้ที่เห็นจราเข้เป็นคนแรกเนี่ยบอกว่าสามวันก่อนเนี่ยนะคะเขามารดน้ำผัก
ไปฝั่งตรงข้ามเห็นจราเข้นอนผึ่งแดดอยู่ตรงข้ามบ่อ
บอกใครก็ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อเลย
วันนี้มีคนพามาดูจราเข้ตัวนี้ลอยขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยกันจับ ครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ

กระทั่งน้ำเนี่ยเริ่มจะลดลงก็เจอจระเข้ตัวนี้
พยายามหลบหนีไปกลางบ่ออีก อ่าฮะ

สูบน้ำออกจากบ่อออกเลยค่ะ
แล้วก็เออนี่นี่ เห็นแล้วมันอยู่กลางบ่อเลยนะฮะ เนี่ยค่ะ

เพื่อให้เจ้าจราเข้เขาแสดงตัวออกมา
ปรากฏว่าเมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไป

จริงถ้ามองขนาดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่
ที่คาดการณ์เอาไว้นะคะเพราะว่าวัดความยาวจากจมูกเขาถึงปลายหางเนี่ยเมตรสามสิบหกเซนติเมตร
บางคนบอกว่าโอ๊ยตัวเงินตัวทองมันใหญ่กว่านี้อีก
แต่พอมันเป็นจราเข้แล้วมันก็กลัวทั้งนั้น
คุณคุณเห็นคนที่กางเกงแดงเนี่ย

แล้วเขาก็ถกเสื้อลงมาแบบนี้เหมือนไกรทองนะ

นายสุประโชควานิชพลอยบอกว่าเนี่ย
ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีรายงานการพบจราเข้ในพื้นที่
ทีนี้ไปตรวจสอบข้อมูลของประมงอำเภอ
พบว่าในพื้นที่เขามีฟาร์มที่ขึ้นทะเบียนเลี้ยงจราเข้
อยู่ที่ตำบลดอนคาห่างจากจุดนี้เนี่ยไปนิดหน่อยนะคะ
ก็ไกลเหมือนกันนะถ้าวัดกันจริง
ส่วนระแวกใกล้เคียงที่พบในครั้งนี้ไม่มีใครทำฟาร์มจราเข้เลย
คาดว่าน่าจะหลุดมาจากในพื้นที่ใกล้เคียงนั่นแหละ
หรืออำเภอสองพี่น้องที่อยู่ติดกันก็ได้อาจจะเป็นไปได้
ส่วนจราเข้ที่จับได้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาจะส่งไปที่ศูนย์อนุรักษ์

เพื่อเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลกันต่อไป
มันมายังไงถ้ามันอยู่ต่างตำบลต่างอำเภอมันมาไกลนะ